กันที่นครปฐมบ้างดีกว่านะเทศกาลวันเข้าพรรษาแบบนี้ค่ะ
ทางวัดไผลล้อมนะก็มีการประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าครองถวายหลวงพ่อคูณค่ะครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี หนึ่ง โอ้โหเลขสวย เฮ้ยงวดที่แล้วหนึ่งหนึ่ง

ปีชาตการค่ะเมื่อวานนี้นะคะลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงพ่อพูนค่ะ
เดินทางไปร่วมพิธีกันแน่นวัดเลยนะคะรวมไปถึงสองคนบันเทิงชื่อดัง
พี่จาพนมแล้วก็พี่พระละพลพลกองเสง

ทิศหลายทางเหมือนกันนะพี่จานเนี่ยหลัง
หลังมาเดินสายมูถี่ยิบเลยนะ
ถือว่าเป็นความสิริมงคลกับชีวิต
มีขวัญกำลังใจกำลังกายในการขับเคลื่อนชีวิตต่อไปค่ะ
แล้วพอมาเห็นพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธี
สัมผัสได้ถึงแรงศรัทธาที่มันยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยนะโชคดีกันทั่วหน้าด้วย
ผู้ชม ส่วนพี่นี่พี่พลพลพลกองเสงนักร้องหนุ่มเสียงดีของเราพี่พลพลบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพูนมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อพูนท่านยังไม่มรณภาพนะคุณผู้ชม
แล้วในทุกๆปีก็ได้เดินทางเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อพูนวันนี้ก็ถือฤกษ์งามยามดีเข้าพรรษา
เปลี่ยนผ้าครองค่ะเขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมที่ดี
มากเลยแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหามีที่ยึดเหนียวจิตใจ
พอมากราบท่านทีไรกลับไปก็รู้สึกสบายใจทุกทีเลย
แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตเรามันมีหนทางในการ
ต่อสู้ได้เสมอคุณผู้ชมมีท่านเป็นแบบอย่างให้ชีวิตอยู่บนทางสายกลางนั่นเอง
งานบุญใหญ่ขนาดนี้หันไปทางไหนก็มีแต่คนมาร่วมบุญกัน
แฟนที่ถามหาเลขมงคลเราก็เลยจัดให้ เตรียมจดแล้วจ้า
ฟังดีคุณผู้ชมค่ะเลขอายุมรณภาพของหลวงพ่อพูนก็คือเก้าสิบสามปี
เวลาที่ท่านละสังขารก็คือ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที
ห้าห้าหนึ่งสี่ ยังไม่หมดวันที่ท่านมรณภาพก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้า ปีพุทธศักราช สองพัน
เออทุกเลขที่เชอรี่พูดไปในวันเดือนปีที่เกี่ยวข้องนะทุกคนบอกว่านี่แหละคือเลขเด็ดในงวดถัดไปเออเป็นเลขมงคลด้วย